คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears
จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ

ก็จะปิดฤดูกาลแล้วไงเราก็ดีใจเป็นธรรมดาจริง

รู้ ก็จะปิดฤดูกาล
อะไรก็ขวางหูขวางตาหมด เออ

คำ ขอไล่จาก ผมอยากให้สามคำให้คุณเหลือเกิน
เอ๊ะคำดีไหมเอ่ยนั่นน่ะ อ่าของพี่แจ็คกี้ก่อนขอสามคำ ดีดีดี

ได้หมด อย่าไปกลัวเรามาถึงขนาดนี้แล้ว

เป็นรสรสชาติใหม่ ของชีวิตไปดูบอลวันพฤหัสบ้าง เอ อเออ
พวกกูดูมานานแล้ว
กูโดนนอนดึกวันพฤหัสมานานแล้ว
จริงเป็นความตั้งใจ เจนครอปยังไม่เคยได้ถ้วยนี้

ตอนชิงกับเซบีย่านั้นวืดไปหน่อย
ครั้งแรกก็พลาดอยากแก้มือแก้มือ แต่จริงไม่ต้องมีครบหรอก

สามคำของคุณสำหรับทีมของคุณ

คิดวิเคราะห์แยกแยะ อ๋อ เกินไง ใช่

ยอหญิงได้ไหมเป็นยอหญิง อดครวน มันก็ เออ

มันก็คิดวิเคราะห์แยกแยะจริงๆคือเราต้องมาคิดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ด่าอะไรใครจะเป็นสบงสบถ

พี่ไม่ต้องพูดอะไรหรอกยังไงก็ไป ยังไงก็ไปเต็มแน่นอน อะพี่แจ็คกี้ว่า ถ้าไม่ถ้าไม่ได้

แล้ว ต้องต้องเอาให้เอาให้หนัก เฮ้ยแต่ท้ายเขาบวชอยู่แล้วเหรอ

เขาไหม อืมมันจะดูไม่งามนะดูเดี๋ยวเขาหาว่าผมไม่เป็นกลาง

ไหนๆละเอ้ย ครับ ยังไม่ได้เปิดรายการจริงจังเลย อ่า
โอเคตามคำของคุณคือเปิดรายการ อ่า
เขางง ใครงงใครงงไม่มีใครงงกับเราหรอก มีโปรดิวเซอร์บอกให้เปิด มีแต่กูงงเองใช่ไหม

ก่อนลงเตะ วันนี้ เขาเรียกอะไรว่าบิ๊กเขาเรียกไม่ใช่บิ๊กแมตช์นี่แดงเดือดยุคเก้า
ผมบอกเลยนี่คือแบบ ไอดอลของ

เปรี้ยวปากเลยกู ไม่ใช่ ใจเย็นใจเย็น คือคือ

นะ อืมยังไงก็ต้องมันยังไงก็แบบ
เป็นคู่แบบ ยิ่งคุณไปประสบเจอ ที่ผมเคยเล่าในรายการไปตอน
แลกทงแลกทง แลกธงนะ

ต้องถามก่อนอยากรู้เลย สามสิบปีอะ ก็ตั้งแต่ผมเข้ามาทำงานเพราะว่าพี่แจ๊กกี้เข้ามาทำงาน
ก่อน ก็เข้ามาก็เจอพี่แจ็คกี้แล้ว เออตอนนั้นก็ไม่ใช่แบบนี้นะ ตอนนั้นจะอีกทรงหนึ่ง เออตอนนั้นจะใส่เกงขาสั้นขนเยอะๆหน่อย ครับ อ่า อุ้ย อ๋อ เอา
เข้าเข้าเวรสักสองทุ่มครึ่งใช่ไหม เข้าเวรแปลข่าวอะไรเงี้ยสองทุ่มครึ่งถึงตี อ่าช่วงดึก
ห้า คราวนี้มันก็มันก็ไม่จำเป็นต้องใส่ชุด อ่า

เป็นมหาศิลป์ยังอยู่เปล่าไม่รู้นะมหาศิลป์อยู่ไหม
ยังอยู่ไหมบอบู ยังอยู่อยู่มหาสินนะ มหาสินกับไอ้สำนักพิมพ์อยู่ใกล้ๆกัน เดินได้ก็ เดินไปอาบน้ำ อยู่อยู่อยู่อะ ครับ ใกล้เคียงกันอะ

เขาก็เลยคิดว่าเป็นเด็กส่งโอเลี้ยง
พี่โย่งเสียไปแล้วไม่งั้นจะไปให้ไปถามพี่โย่ง พี่โย่ง อ๋อ

แล้วก็ยังไม่ได้ไปอยู่ช่องเจ็ดไง
ราศียังยังไม่เปล่ง ใช่ใช่ หอม

น่าจะโดนแซว แล้วแต่งตัวก็เหมือนน่ะ

พี่ชายคนนี้ ไม่ก็รู้ว่าเขาเป็นก็
เนี่ย คือเขาจะรับคนมาเรื่อยๆอยู่แล้วทั้ง

ข้อมูลฟุตบอลอะไรเงี้ย เออ อืม
มาด่งคุยเขาตัวจริงอยู่
เรามันไม่มีโซเชียล ไม่มีเน็ต แล้วเวลานั่งคุยกันเนี่ยถ้าถ้าคุณไม่ได้ อ่า อะ ครับ
รู้มาไม่มีพื้นหรือว่าไม่ได้ติดตามมาเนี่ย คุยไปแป๊บเดียวก็รู้แล้วไอ้นี่ตัวปลอม
อันนี้ต้องขอบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเราเราจะคุยกันมากกว่าเวลาคุยเรื่องบอล

เงี้ย ทีนี้ถ้าคนอ่านมาติดตามมาเนี่ยพูดอะไรมันก็รู้หมด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์หลักๆที่เป็นประเด็นอ่าเราเราจะรู้กันอะไรแบบเนี้ย
ผมผมผมเจออย่างนี้ผมจะชอบคุย แล้วผมก็จะบอกว่าผมก็จะเจอคนแบบอีกแบบหนึ่งเยอะ อ่า
ผมก็จะไม่ค่อยอยากคุยแล้ว ผมคุยไม่รู้เรื่อง อ่า
ก็เวลาคุณคุยกับตัวปลอมเนี่ยคุณคุณไม่รู้เรื่องนะ มันไม่สะดวกอะมันไม่สามารถจะแตกประเด็นอะไรไปได้เลย อ่าอ่า
เราจะแบบมันจะแบบเหมือนอึมคึมอึมคึมหรือคือแบบอยากจะเกานิ้วอะไรสักอย่าง
จิ้นกันตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่ ก็เขาเชียร์ ลิเวอร์พูลไง
แมนยูมันก็เลยจับมันได้พอดี
เพราะว่ารุ่นอย่างพี่จ๊ะบิ๊กจ๊ะกับเรือพี่น้องหนูอะไรเนี่ย
มันไม่ค่อยมีนะไม่มีเลยดีกว่าผมไม่เคยเห็นเลยนะ
ไหมก็อาจจะมีมาทีหลังแต่ว่าอย่างสมัย

แล้วก็เมื่อก่อนมันจะมีตอนสมมติศึกแดงเดือด
ใช่ไหมพี่แจ๊กกี้มันก็จะมีแบบจัดงาน อ่า อ่า

แล้วก็เป็นเป็นยุคที่แบบอยู่ดีๆฟุตบอลมันก็เฟื่องฟูฟุตบอลอังกฤษอะเฟื่องฟูขึ้นมาใน

ไม่ไม่ก่อนก่อนที่มันที่มันเป็นอังกฤษมันเป็นอิตาลีเนาะใช่ไหม หมายถึงว่าอะไร
ไม่หมายความว่าความนิยมเนี่ยคืออังกฤษอยู่แล้ว

คือแมนยูได้แชมป์แล้วแต่ว่าแฟนหงก็ยังยังรู้สึกว่าตัวเองก็ยังเป็นผู้ยิ่งใหญ่อยู่

เพราะตอนนั้นลิเวอร์พูลยังแชมป์เยอะ ก็
ก็ได้แชมป์ เก้าสิบ พรีเมียร์ลีกปี เก้าสิบสอง แค่ สอง ปีเอง
แฟนลิเวอร์พูลก็ยังคิดว่าไงเดี๋ยวเราก็ได้ลุ้นได้ลุ้น

ปี ผมก็คิดอย่างนั้นจริงๆอันนี้ไม่ได้นี่นะคิดอย่างนั้นเดี๋ยวก็กลับมา
ก็กลับมา เดี๋ยวมันก็ได้

แมนยูลิเวอร์พูลก็ยังยังเป็นสองทีมที่แฟนบอลเยอะแล้ว

ชมรมชมรมของลิเวอร์พูล ใช่

มีใช่เขาเตะเขาจัดเขาจัดกันกันเลย

ทั้งสองกลุ่มยังเป็นเพื่อนกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะ ยังเป็นคบหากันอยู่อื ม
ยังคบหากันอยู่นะ ยังรักใคร่กันดีอยู่ ยังคุยยังคุยกันอยู่

ไม่มีอะไรเมื่อก่อนเราไม่ค่อยได้ด่ากันด้วย

เดี๋ยวนี้แบบไม่รู้จักกันก็ด่ากันได้แล้วอะ เอองงเหมือนกัน เออเออ ใช่
บางวันก็อยู่ดีก็มาหลังหลังบ้านเราก็
บางวันอยู่ดีก็ทัวร์ลงตั้งนั้น

อันนี้อันนี้ถ้าถ้าเรื่องดูในถามผม
แล้วผมชอบเรียกทัวร์ด้วยไม่รู้เป็นที่อะไร

ล่อฟ้า สายล่อฟ้า
คอนเทนต์ในในห้องแต่งในห้องเสื้อผ้าเนี่ย อืม

คอนเทนต์นั้นผมดูทุกวันเลย มาเลย
นั้นวันนั้นมาออกรายการถามบอกว่าเสื้อของพี่จอมเสื้อปลอมเปล่า

ไม่น่าใช่หรอก โอ้โห ไม่ใช่นะ

เมื่อก่อนมีเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เมื่อก่อนมี
แต่มีคนนินทาไงบอกว่ามี มีพวกสะสมเสื้อเยอะๆ อ่า

บ้าบอ เอ้า เสียง เพี้ยนเลย

อย่ามาถามอะไรกันในนี้

เข้ามาสู่นัดสุดท้ายละ อ่า ก็คือเนี่ยที่เราอัดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
On air ช่วงก่อนนัดสุดท้ายพอดี ใช่ถูกต้องครับ วันนี้ไหนๆจะ ปิดฤดูกาลแล้วเรามาพูด

มันยังไม่จบไงก็เราต้องคุยให้มันจบจบไปไง

เออ อยากทำอะไรก็ทำ

ทีมรักของพี่แจ๊กกี้กับพี่ตะ ครับ
มีความรู้สึกยังไง ในฤดูกาลนี้ ที่จะจบ ก็
ก็น่าผิดหวังอะเอาจริงเพราะว่าจากทีมที่อยู่ในกลุ่ม top อะ
แล้วคุณหล่นมาที่ห้าที่บางบางช่วงเวลาหล่นที่เก้าที่สิบอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันมันมาตรฐานมันดิ่งลงมากอะ ซึ่งตรงเนี้ยพูดตรงว่าเจนคล็อปก็ต้องรับผิดชอบ อืม
เพราะเขาอาจจะประเมินอะไรผิดพลาด ดูจากการเล่นจากอะไรก็แล้วแต่
กว่าจะกลับ ตัวได้อะไรเงี้ยมันก็ เสียเวลาใช่ไหมก็ อืมอืม
ก็ถือว่าน่าผิดหวังนะ มันก็ควรจะอยู่ในกลุ่มนั้นอะ น่าผิดหวัง
ก็ไม่ควรหล่นมาจากที่ห้าที่หกที่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ก็คิดว่าเป็นซีซั่นที่น่าผิดหวัง อืม
แต่มันก็เลยทำให้ให้ได้เห็นอะไรหลายอย่าง
มันก็ถึงว่าจุดที่ทีมจะต้องเปลี่ยนแปลง

อาจจะเสียเวลาไปประมาณหนึ่งฤดูกาล อืม
แต่ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ เพราะว่าปีหน้าหลายทีอืม

แล้วม้ามืดอีกพวกอะท็อตแนม

แอสตันวิลล่าอีกนะ อูไนเอเมรี่นะ อ่า เออ

น่าสนใจนะ เพราะวันนั้นดูเล่นกับลิเวอร์พูลวัน
รู้เลยว่าเขาเขาเซียนไง อืม

เพราะอย่างบูกาโยซาก้าเนี่ยเอมิลี่ก็เป็นคนดึง

ทีนี้เราอาจจะไม่ใช่ top top six แล้วไง มันมากกว่า top six แล้วนะ ไม่ถึง
หวัง และฤดูกาลหน้าหวังเล็กๆไหมว่าจะต้อง แบบเหมือนไม่ใช่ หวังอะไรอะ

มีจุดไหนที่แบบแฟนบอลลิเวอร์พูลอยากให้ลิเวอร์พูลปรับเปลี่ยนให้

ใครจงใครเจ็บมันจะได้รักษาหน่อย
พี่จอมบอกว่าให้ซื้อหมอดูมาดูดวงชะตาปี หน้าเลยนะ หมอดูก็ไม่ช่วยละตอนเนี้ย
เอาเอาหมอจริงๆก่อนสร้างโรงพยาบาลมันเรื่องจังหวะมันเรื่องจังหวะอะไรอย่างเงี้ย ไม่แต่เอาจริง
ผมว่าถ้าถามกองเชียร์เลยนะ ผมว่า

แบบไอ้คำว่าทั้งทีมอาจจะไม่ทุกตำแหน่งหรอก
แต่มันต้องทุกโซนมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
คือคุณจะมาแบบยึดฟันไดอยู่ตลอดปีตลอดชาติก็ไม่ได้
ปีหน้าใช้โจโกเมสเดี๋ยวแนะนำ

เปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยมาหลายปีแล้ว
แล้วมันก็เหมือนถ้าเกิดบอกว่าเราเคยอยู่ในกลุ่มนำมาก่อน

นั่นคือประเด็นผมว่ามันถามว่าอยากได้ใครเป็นพิเศษมันเราก็รู้กันอยู่แล้ว
เราก็อยากได้ไอ้ที่เป็นข่าวอยากได้หมดแหละ
แต่จะมาหรือเปล่ามีปัญญาจ่ายหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ที่นี่แน่ครับแม็กอลิสเตอร์ดูแล้วน่าจะชัวร์ น่าจะทรง
น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเราก็อุ่นใจ
พี่แจ๊กกี้เห็นว่าไง คล้ายกันก็เป็นแฟนบอลก็คิดคล้ายๆกันว่า
มันถึงจุดเพียงแต่ว่าเขาอาจจะ เมื่อเมื่อฤดูกาลที่แล้ว
ประเมินผิดพลาดวิเคราะห์ทีม วิเคราะห์อาจจะผิดพลาด ครับอื อืม
เพราะคุณคุณแข่งมาสี่ถ้วยทุกนัดเลย หกสิบสามนัดเนี่ย อ่าใช่
แล้วก็ได้พักแค่สามสัปดาห์แล้วก็กลับมาแล้วเดี๋ยวมีบอลโลกอะไรอย่างนี้
ผมว่าตรงนี้มันก็เป็นจุดที่พอเริ่มเล่นเนี่ยรู้เลย สาม ครับ
นัดแรกนี่เจอฟูแล่มกดตัวเกือบตาย อืมเกือบตาย
แล้วพอนัดที่สามแพ้แมนยูเลย แมนยูก็แพ้มาสองนัดติด อืม

แค่นั้นแล้วก็ตกใช่ไหม

คือถ้าดูจะเป็นกราฟของของแฟนลิเวอร์พูลก็คือ
คือมามาสูงมาเลยแล้ว ก็ตกทีนึงปึ๊บ อ่า
แล้วก็ล่วงล่วงล่วงแล้วก็ขึ้นมาทีนึง

คือคือด้วยสไตล์คล็อปมันเป็นบอลที่ใช้พลังไง มันบอลใช้พลังมัน

มันก็จะเล่นเหมือนเดิมมันไม่ดูเหมือนเดิมนะ

เข้าบอลไม่พร้อมกันหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่มัน อ่าจังหวะ

ก็มีชื่อว่าพวกกองกลางใช่ไหม

ถือว่าซื้อดันซื้อมาไว้อะไรอย่างนี้

แต่ว่ากลางกับหลังเนี่ยจะได้ใคร

ได้ตัวสดมามันก็น่าจะช่วยได้
เป็นแกนต่อไปเนี่ย อืม น่า นี่ใส่หัวเลย

ขออีกตัวเถอะ เออมันไม่ไหวแล้ว
ถ้าโดยรวมนะ ก็ถือว่าโอเค ถือว่าน่าน่าพอใจนะ แต่ว่า ถ้าถ้าถ้าเรามองลึกลงไปในรายละเอียดครับ อืม
มันก็ยังมีแบบจุดบกพร่องอยู่อีก เยอะแยะมากมาย นะแต่ว่าถ้าถ้าเราดูแบบมองภาพรวมเนี่ย ถ้า อืม ครับ อืมอืม
เอาตรงๆนะคิดละเหมือนเดิมสงสัยไปยูโรปาลีกหรืออาจจะไม่ได้ไป อืม
ดูจาก ระบบที่มันเห็นขึ้นมาเนี่ยมัน อืม
ทรงมากขึ้นอะไร แบบเนี้ยแล้วก็เกมรับมันก็ดีขึ้น อืม

Clean sheet เยอะ ถึงแม้เสียเสียเวลาเสียแมนยู

เสียเป็นนัดนัดเสียเป็นนัด เสียเป็นนัดนัด

เก่งเฉย ยาวๆ เลยนะ เออก็ถือว่าอะก็ถือว่า เออ เออ

มึงมึงดูแต่ตัวเลข คือมึงก็ดู อ่า

คือรูปแบบการเล่นมันดีขึ้นเยอะ

กระจายให้แบบนักเตะคนอื่นได้มีแบบมีเฉิดฉาย

อันเนี้ย อันเนี้ยชัดเจนเลยคือก่อน
ซื้อตัวมาเนี่ยเยอะแยะมากมาย

มันเล่นได้มันโชว์ฟอร์มดีเนี่ยมันเยอะขึ้น
โชว์ผลงานได้ดี ขึ้น อ่าทำ ผลงานได้ ดีขึ้น ไม่แฟนแฟน
แฟนยุคโซชาเขาไปติดใจเรื่องเจ็ดศูนย์ป่ะ
เทนฮากทำ อ่าอันนั้นก็ผ่านๆไปพี่

เขาได้ที เออ ดูได้ได้อีกนานเลยดู
นี่แหละอัปยศอย่างเดียวละ

ผมมองว่าอัปยศที่สุดในในของผมนะคือแพ้ในบ้านห้าศูนย์นะ ผมมองว่าหนักกว่าเจ็ดศูนย์ สกอร์น้อย อืมแล้วฤดูกาลที่

ว่าเจ็ดศูนย์เกิดขึ้นเพราะอะไร แต่ห้าศูนย์ในบ้านอะผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร อืม อ่า แล้วไม่แล้วผมพูดนัดนั้นไม่สู้ อ่าใช่ปีที่แล้ว

เอาต่อยเปี้ยงเปี้ยงเอาเฮ้ยอะไรวะโดนนับสองนับอ้าวมันก็ไปเลย มันไม่ได้ว่าไม่ไม่สู้เออไม่ได้ว่าสู้ไม่ได้
วันนั้นผมอันนี้ในฐานะแฟนผมก็แมนยูเล่นไม่สู้อะ มันห้าศูนย์ครับมันห้าศูนย์มันดูใช่เหมือนพี่พี่พี่พี่บอกพูดถูกว่า บอลมันไม่มีทรงกว่าเจ็ดศูนย์อีกนะ คือไอ้เจ็ด วันวันไหนห้าศูนย์หรือเจ็ดศูนย์ อืม อืม
มันยังสู้แต่ว่ามันมันโดนอะ ไอ้เจ็ดศูนย์ก่อนก่อนหน้าครึ่งแรกนี่เราโดนไปเท่าไหร่ หนึ่งศูนย์เองเกมสูสีด้วย เกมยังสูสีอยู่เลย ใช่
จริงๆแมนยูน่าจะได้ก่อนด้วย อ่าใช่

ลองพลิกว่าถ้าแมนยูมันมีลูกบรูโน่ฮะ บรูโน่

จุดเปลี่ยนมันนะ เนาะ แม่ ก็นั่นแหละก็ ผ่านไป ใช่ ใช่ใช่ อย่างน้อย

ไม่งั้นพวกผมจะไม่มีการ์ดใช้เลยนะ

อย่าไป หายใจเบา หายใจเบา
เบา ไม่แล้วแล้ว
แล้วเจอทีมอื่นไม่ยิงอย่างนี้วะ เออใช่

มันเหมือนมันเหมือนดึงพลังชาติหน้ามาใช้อะ

เหมือนเมื่อก่อนเหมือนกันตอนเด็ก ๆแมนยูก็แพ้บ๊วย แต่มาเจอลิเวอร์พูลนี่โอ้ ทำไมอะ เออ

เก่งจัง
เก่งจัง นะอะ
ไหนละเราพูดถึงทีมรักของเราทั้งสองไปแล้ว ครับ
อันเนี้ยคือเป็นช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วคือ

เพราะปีนี้ทีมหนีตกชั้นถือว่าแบบทีมใหญ่หมดเลยนะ
ทีมใหญ่และทีมมีชื่อหมดเลยแล้วก็ลุ้นกันนัดสุดท้าย
แล้วความบังเอิญบังเอิญคือไอ้ทั้งสามทีมเนี่ย เล่นในบ้านด้วย

เนี่ยผมอ่านตั้งแต่สิบเอ็ดลงไป

มีบอลมัดทีมเดียวที่ถือว่าชื่อชั้นเล็ก

ดูฟูแลมคริสตอลพาเลสเชลซีวูฟเวสแฮม

หมดแล้วนะไอ้ที่อะเอเวอร์ตัน

ตาจะไหล อะเรา อะ

ไหนอะว่าจะดวง

เรียบร้อยละ โดนหมัดไม่ไม่มีอะไร อ่า

ใช่ ตาเราห้อยหมดเลยอะเออแบบ แต่คือ

เลสเตอร์เอเวอร์ตันเนี่ย มัน อืม อืม

คือเกมรับมันไม่ได้เรื่องทั้งทั้งสามทีมเลย เยอะเสียประตูเยอะมาก

วาร์ดี้นี่กลับมาแล้ว แมดิสัน แมดิสันอีก

ตันเนี่ยเผลอไอ้คาเวิร์ดเลวินก็ไม่ลง

จะดีกว่าแต่ว่าเอเวอร์ตันเนี่ยสถานการณ์มันดีกว่า อืม
ส่วนลีดเนี่ยโอ้โหค่อนข้างยาก

อ่าอยู่ที่ว่าโบนัสจะได้มากแค่ไหนอ่าตกชั้น

ให้พี่เลือกเลยนะ

มันเก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะอยู่รอดนะ

ตรงว่าก็อยากเห็นเอเวอร์ตันตกชั้นด้วย เฮ้ยจ เขาก็อยาก

สไตล์ก็ก็อยากให้เอเวอร์ตันตกชั้น หายไปหกแต้มเลยนะพี่แจ๊กกี้ถ้าเอเวอร์ตันตกชั้นหายหกแต้มเลย หายหกแต้มเลยนะ ไม่นะ เออซีซั่นหน้านะ
ไม่หรอก ไม่ไม่มี หายหกแต้มดื้อๆนะ
เอเวอร์ตันจะยันเสมอจะชนะ นาน ไม่ ก็ใช่ไง
แต่ว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี่ ส่วนใหญ่จะชนะนะ ไม่ใช่คู่แข่งไม่ใช่
บอกแล้วหกแต้มเนี่ยหายเลยนะ ตกชั้น หายไปเลยนะ เออ คุณคุณไม่อยากให้ให้เขาอยู่ชั้นไหนเหรออะไรอย่างงี้ เออว่ะ ไอ้ไอ้ไม่

แต่ว่าไอ้ ลางสังหรณ์เนี่ยคิด ว่าเลส เต อ่า อืม เล
แต่ว่าเอาความรู้สึกแฟนลิเวอร์พูลที่นู่นที่อังกฤษ

เดี๋ยวจะมีมุกล้อเต็มโซเชียล เพียบเพียบ
นิสัยแฟนบอลมันจะเป็นอย่างนี้โดยแฟนบอลอังกฤษนี่มันเวลามัน
มีชั้นเชิงในการบับกันอะ
มันจะมันจะด้วยวาทกรรมด้วยอะไรของมัน มันจะเอาให้เจ็บอะ ด่าแบบเจ็บไม่ใช่ด่าแบบหยาบนะ อ่าอ่า อ่า
กาก เออกากเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย แต่ว่าของฝรั่งก็จะเป็นมุกมุกแบบตลกร้ายอะไรอย่างเงี้ย

อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้มัน มันแสดงถึงความคิดไง ไม่ค่อยมีความคิดในอย่างหลัง อืมอืม
เอาง่ายผมยกตัวอย่างให้เขาล้ออย่างเงี้ยสมมติแฟนหงเขาล้อเอเวอร์ตันเงี้ย
เขาไปเอารูปผู้ตัดสิน ไม่มีนกหวีดนะแล้วเอามืออะเป่าเป่าเป็นนกหวีดอะ อืม
แล้วบอกนี่คือนี่คือผู้ตัดสินครั้งสุดท้ายที่เอเวอร์ตันได้แชมป์
เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม อ่าอะไรอย่างเงี้ย อ่าประมาณนี้นี่นี่คือแบบฝรั่ง คือแค่นี้ก็ เจ็บ โอเค
แต่คุณไม่ต้องมาว่าฝั่งผมหรอกคุณกับแมนซิตี้ก็ใช่ย่อย
แมนซิตี้เขาสามล้อถูกหวยไม่อยากพูดพูดแล้วเดี๋ยวโกรธอีกเออ ปะโถ
พี่จอมกูเนี่ยนะ โอ้ตาย มันเข้าใจได้
แต่ตอนนี้แฟนแมนซิตี้อาจจะเอาวาทกรรมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันย้อนคืนนะ
เพื่อนบ้านเสียงดังนะเขาจะไปใช้ผลิตเสียงดังเลย เอาปล่อย Noisy

เล็กมากเลยนะ อันนี้เลสเตอร์แล้วว่าไงว่าไงเลสเตอร์ ผม
ผมใช้คำว่าเอาอยากกับคิดว่าแล้วกัน
ถ้าอยากผมอยากให้เลสเตอร์อยู่
อยากให้เลสเตอร์อยู่เหมือนที่พี่แจ๊กกี้พูดเลย แต่ อืม
ก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะด้วยด้วยด้วยเอเวอร์ตันอะ
มันทุกอย่างมันดูมันดูชี้ไปทางนั้นมากกว่า
ก็เลยคิดว่าเลสเตอร์น่าจะน่าจะตก

ตรงว่าผมมันรู้สึกว่าตอนเราดูตอนผมดูบอลเด็กๆยุคที่ลีดเฟื่องฟูอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า ยังอยากให้อยู่ยัง
ชุดแฮรี่คิวมาวิดูก้า

ใช่ครับยุคที่ได้ไปแชมเปญลีกอะ ยุคนั้น

ล็อบบี้คีนเออเออตัวดีๆหมดเลยแล้วก็ bye bye หมดละนะครับ
ก็คิดว่าลีส ไม่น่า ไม่รอด ไม่รอด
พี่จอม พี่จอมคิดว่าใครทีมไหนน่าจะได้อยู่ชั้น ฮะ

คือลีดลีสเนี่ย เวลาแพ้เนี่ยสังเกตดิฮะ
แพ้ห้าลูกสี่ลูก หกลูก แพ้เยอะ โดนยำ
แล้วไม่แก้เกมรับคือเหมือนไปติดตั้งแต่รูปแบบมาตั้งแต่มาเซโล บิเอลซ่า
แล้วไม่เปลี่ยนรูปแบบการเล่นไม่ค่อยยอมเปลี่ยน
คือจริงๆอะทีมหนีตกชั้นอะมันต้องเสียประตูให้น้อย

แต้มเดียวสอง ก็ต้องเอา ลี โดนเนี่ยเล่นกับลิเวอร์พูลโดนเท่าไหร่พี่เจ็ดหกเจ็ดลูกอะ หกลูก ใช่ไหมคือ พอไปโดนปุ๊บเอากูจะเอาต่อโดนปุ๊บกูจะเอาต่อจริงมันต้องหยุดแล้วเพราะว่าต่อให้ เออ หกลูกหก

เงื่อนไขอย่างที่พี่แจ๊กกี้บอกแค่ชนะจบ ชนะอย่างเดียว
แต่สังเกตนะฮะฤดูกาลนี้เอเวอร์ตันเป็นทีมที่บ้าๆบอๆมาก
คือมึงนึกจะชนะอาเซนอนมึงชนะมึงบุกไปถล่มไบรตันดื้อ
เสร็จพอมึงเจอทีมอ่อนๆที่มึงต้องชนะ แพ้คาบ้านอะไรเงี้ยคือแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อ่า ครับ
แต่เอเวอร์ตันเนี่ยเขามีประสบการณ์นัดสุดท้ายเนี่ยเยอะมาก
คือนัดสุดท้ายจะรอดเนี่ยสามสี่ครั้งแล้ว จะรอดจะรอดโดยนัดสุดท้ายอะ อ่า
เมื่อกี้ถ้าพูดแบบอยากอยากจะคิดอะ ถามผมผมอยากให้ใครตกรู้ไหม อืม
ผมอยากให้เอเวอร์ตันตก เพราะอะไรรู้ไหมฮะ อืม
เพราะตั้งแต่ดูบอลมาเนี่ยตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นเอเวอร์ตันตกชั้นเลย ผมอยากเห็นแบบอะไร
ที่มันแบบแปลกๆใหม่ๆบ้างอะ เฮ้ย อ๋อ
เอเวอร์ตันมึงลงไปเลยอยู่ในแชมเปี้ยนชิพนี่มันจะเป็นยังไงวะ

อยากเห็นเอเวอร์ตันเนี่ยลองหล่นไปดูแล้วดูดิว่าพรีเมียร์ลีก

มันจะดูแบบเฮ้ยมันจะเป็นยังไงวะแล้วลิเวอร์พูลจะเอาไงดีเนี่ย

มันต้องไปดูว่าผลคู่อื่นจะเป็นยังไง ชนะจบจบไป

เปลี่ยนโค้ชอะก็ใช้ไอ้หัวฟูอยู่นั่นนะ
ไอ้หัวฟูเนี่ยตัวบะไลเลย อ๋อ

แล้วพอนัดนัดล่าสุดที่เสมอนิวคาสเซิลได้เนี่ย
พอปรับเป็นหลังสามมีเซนเตอร์อีกคนนึงตัวใหญ่ๆขึ้นมาเล่นเงี้ย
ฮ้ยหลังมันดีขึ้น แล้วทำไมไม่ทำตั้งแต่แรกอืม

ก็ทีมตัวเองจุดอ่อนอยู่ที่เกมรับ

จะเรียกว่าอย่างนี้ได้ไหม เขาเพิ่งสำนึกได้ไหม เออ
แล้วถ้าตกชั้นไปจริงนักเตะ

คือคน ทีเลมองก็ไม่อยู่แล้วแน่ๆ
วาร์ดี้ก็น่าจะสำรองแล้วแหละ อืม อันนี้ อายุแล้วอันนี้แก่แล้ว

อุ้ยนี่พูดว่าไปนี่ตัวเลสเตอร์ดีๆเยอะเลยนะ
เอางี้ก็เหมือน ที่คราวที่แล้วที่คุยกันว่า อะ
ซาวแฮมตันอย่างนี้เลือกช็อปได้เพียบเลย
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลชอบเลยยิ้มเลย

เบอร์แปดมันว่างอยู่

อันนี้มั่วแล้วเนี่ย คุณใส่

นี่คุณก็ไปล้วนทีม
ที่ผมซื้อช่วยอะผมซื้อแม่งไว้ก่อนอะ นี่คุย
ติดเล่นเกม อะ ซื้อ
เผื่อเจ็บไง เปิดไพ่เลยดีกว่ามะมาเช็คดวงชะตา เราจะ

สามทีมตกชั้นถูกไหม เปิด อะ

เป็นอย่างไรเลสเตอร์เป็นอย่างไร นะ ครับ อะอะอะ เราเราเช็คจากล่างมาบนเนี่ย
เช็คลีด ลีด เลสเตอร์ แล้วก็เอเวอร์ตัน อืม ลีดเลสเตอร์ได้เลย เราเปิดอันนี้ไหม
เราเปิดเราเปิดซาแธมป์ตันด้วยไหมเผื่อคุณเผื่อคุณเปิดแล้วบอกซา

อ้าว ดวงดีนี่คือชนะลิเวอร์พูลนัดสุดท้ายนะ เราพูดกันเองนะ เอาไว้เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ไม่เปิด ช่างภาพช่างช่างภาพนี่รู้สึกแบบดีด้าเลยนะ
ช่างภาพดูมันหมั่นไส้ผมอะ เอาก็ช่างภาพก็คุณไป
เป็นเพื่อนกันต้องพากันสูงขึ้นโอ้
เชลซีชวนลงต่ำตลอด เนี่ย
พูดอย่างเงี้ยแล้วแฟนเชลซีก็จะมาลงทัวร์พวกเรา
มาสามใบใครเลือกของใครพี่รันเลือกเลย
ผมคลี่ไพ่ออกมาแล้วนะครับ
เราจะมาเช็คดวงในนัดสุดท้าย
ครับ ของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้
เอาเมื่อกี้ใครนะเอาลีดก่อนเนาะ

ใครอยากเป็นตัวแทนลีดส์ยูไนเต็ด

อันนี้ลีสนะผมเปิดเลยก่อนแล้วกัน

ลีสแนวโน้มในฤดูกาลนี้จะได้อยู่ชั้นต่อหรือไม่

ใบแรกลีสหกถ้วย
อะโอเค ว่ากันทีละใบเลย

การได้กลับไปสู่บ้านเก่า
ได้ไปพบปะเจอเจอเพื่อนร่วมทีมเก่า ได้แล้ว

เหมือนแบบเหมือนได้กลับไปนิมิตหมายที่เก่าๆ

โอ้โหชัดเลย

เหมือนจะชัดเจนยังไงก็ไม่รู้

แต่ความหมายของเขาความหมายอันนี้คือแบบ

อยากไปทำอะไรให้มันตื่นเต้น

รูปแบบการเล่นท้าทายนู่นนี่นั่นจนสุดท้ายเป็นไงล่ะจะเหลวเป๋
ไปท้าทายเนี่ยไปทางท้าทายเนี่ย

ความหมายของเขาเอาจริงๆถ้าตามหน้าไพ่ก็คือ

การเปลี่ยนแปลงในที่นี้อาจจะไปนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นในอนาคต
ถ้ามองอย่างนี้ทั้งสามใบ
ไปด้วยทางเดียวกันหมดเลยนะเนี่ย ไม่มี

ของหวานท้าทาย คือถ้ามวยอะเอกฉันท์อะ
ถ้าดูตามหน้าไพ่นะอ่านเหมือนทุกคนเป็นหมอดูได้หมดแล้วเนี่ย
พอไพ่มาก็ทรงแบบนี้และประกอบกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยเนาะ เออเว้ย
ถ้าดูตามอย่างนี้แล้วนะ โอกาสที่ลีสจะไปเริ่มต้นใหม่ในฤดูกาลหน้าที่ศึกแชมเปี้ยนชิพ ครับ

ไม่รอดว่ากันเถอะ ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดไม่น่ารอด

นะ ดูอย่างนี้แล้ว

อีกสองอันเนี่ย ถ้าแฟน

แม่น เลสเตอร์ นะอะ โอเค

ใบที่สองอุ้ย The World เฮ้ยไพ่ดีนี่
ให้ดี และใบที่สามครับคือราชินีถือเหรียญ เอาเว้ย

ความหมายของห้าเหรียญนะคือ

ความดูแบบสมงกสมแงก

แต่ไพ่แต่ไพ่ที่สองเนี่ย

เหมือนเขามีนิมิตหมายที่ดีแล้ว

รู้เจ็บรู้ประสบการณ์นู่นนี่นั่นมาเยอะละ

ที่จะนำไอ้ปัญหาต่างๆเนี่ย

ราชินีถือเหรียญถ้าความหมายของไพ่ใบนี้นะ

เขาอาจจะได้รับนิมิตหมายที่ดี

เกิดขึ้นในเลสเตอร์ก็เป็นได้
เขาเรียกว่าไงคุณ ยันไหม
ยัน ยันที่อยู่ในที่สนาม

เออ เออ เขาติดไปรอบสนามเลย
อาจจะมาบังเกิดขึ้นในนัดนี้ก็ได้ใครจะว่าไป

มีสิทธิ์เป็นเลสเตอร์รอดเลยนะเนี่ย

เอาเว้ยอ่า โอ้ย

ใบที่สองเจ็ดดาบ เจ็ดดาบ

เขาอาจจะแบบนึกคิดเยอะไว้อะ
ว่าแบบเฮ้ยนัดสุดท้ายแล้ว

เขาต้องหาโอกาสนู่นนี่นั่น

หรืออาจจะเกิดสิ่งอะไรที่มันแบบ

ไพ่ความหมายใบนี้คืออะต้องพูดความหมายก่อนคือ
อาจจะต้องแบบเป็นไพ่แบบต้องไปดูใจไป
เนื้อเก็บตัวอะไรให้ ไอ้เพาะ ลงไปเพาะบุเพาะบ่ม
ให้แบบให้มันมี เกิดแสงสว่างในอะไรใหม่ๆใน เออ อืม
ต่อไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ถ้าดูตามนี้นะ เอเวอร์ตัน มีสิทธิ์นัดสุดท้ายรอดยาก
ไม่ชนะเอาพูดง่าย อาจจะไม่ชนะ ไม่ชนะแล้วกัน รอแร่อะ
เปิดจับใหญ่อีกทีมละหนึ่งใบแล้วกันของ

นี่คือ อะ อ่า ปึ๊บ มาแล้ว อ่า พี่แจ็คกี้ครับ ตัวแทนเอเวอร์ตัน
เลือกมาแล้วนะ ครับ ผมเปิด list ก่อนนะ ครับ
โอกาสที่ลีดส์จะอยู่ชั้นต่อไหมคือ สาม เหรียญ
เหรียญของลีสนะ ดูทรงนี้นะ

ไปว่ากันใหม่ เพราะไพ่ใบนี้คือแบบเหมือนแบบ มันจะไปทางนั้น
ไปเจรจาไปไปหาสลาตะไปหา ไปคุยกันใหม่ในทีมให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน

ดูแล้ว แฟนลีดอย่าว่ากูนะ ให้บอกมาแบบนี้นะ เออ
เขาไม่ว่าหรอกเขาทำใจแล้วล่ะ

ว่านะแฟนลีดถ้าคุณบอกว่าจะรอดชั้นเขาน่าจะด่า
ดูเอ็นเอียงเหลือเกิน อะเลสเตอร์ครับ เฮ้ย เลสเตอร์ได้อัศ เลสเตอร์

หมายของอัศวินคือความเป็นนักรบ

และถ้วยเนี่ยมี passion

นี่นั่นมันนู่นนี่นั่นแล้วอะ ก็อาจจะทำให้เอเวอร์ตันมีผลงานที่ดีใน
สุดท้ายก็ได้ แต่ถ้าดู สามใบก่อนหน้านี้ครับ
ผมว่ามันลุ้นจนนาทีสุดท้ายเหมือนตอนไอ้ปีที่
แมนซิตี้ได้แชมป์นาทีสุดท้ายอะ แต่ อันนี้ แต่อันนี้ไปลุ้นหนีตกชั้นนา อื ม เออ ไอเก โล
จนนาทีสุดท้าย ถ้าดูตามนี้นะ ครับใครจะใครจะ ใครจะอยู่ใช่ไหม
ใครจะอยู่ ดูตามไพ่เนี่ยสี่ใบเนี่ย ถ้าตามไพ่นะ
คุณต้องฟันทงแล้วคุณจะหนีทัวร์ไม่ได้คุณจะพูดกักกัก
ผมนี้ผมไม่ยอม ผมไม่ขออะไรมาก ผมขอแค่ ในฤดูกาลหน้า
ชั้น เฮ้ยจริงเหรอตามเนื้อไพ่มันก็คือสูสีมากใช่ไหม สูสีมาก สูสีกัน มาก เออ
ผมผมเลยจะบอกว่าเนี่ยต้องเบียดหนีตกชั้นจนนาทีสุดท้ายอะ

อะ อาจจะมองอย่างนี้ก็ได้ว่า

แรงจิตใจที่ดีในนัดนี้ก็ได้
บอลหมัดบอลหมัดชิลแล้วไง เล่นสบาย

เหมือนเราดูละครกันเยอะไปเหมือนกันนะเนี่ยพวกเราเนี่ย
ไม่เด็กผมก็เคลมเลย แอบอ้างเลย เอ อ
นับยากขึ้นมาทันที เอเจนต์

และได้อยู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า

ดูการหน้าถ้ารอดพรีเมียร์ลีกเนี่ย ครับ

เอาเหรออ๋อออกตัวไปโอ้โทษโทษโทษโทษ
นี่จริงถ้าพูดมาใกล้เคียงกันหมดนะจากความรู้สึกคือคือ
ดูเหมือนจะดีก็ไม่ดีดูเหมือนจะไม่ดีก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
ผีบ้าผีบอล ในฤดูกาลนี้ แน่นอน อ่า
ก็ ลุ้นพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายให้สนุกสนาน กันและกันนะครับ
นี่ผมผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะผมคิดว่า เอ๊ะนักเตะที่มันจะตกชั้นไปเนี่ยมีใครมี

ฤดูกาลหน้าเขาก็ไม่อยู่แล้ว นะครับ
ถ้ามุมมองถ้าตามหน้าไพ่แล้ว

โอ้โหโอเค ถ้าพลิกนี่

โอ้แต่เขาก็แชร์ไปหมดแล้วแหละ

เอเวอร์ตันมันก็โอกาส สูงอยู่แล้วเออ

มันก็เป็นไปได้หมด ใช่ ฟุตบอล อย่างที่เฟอร์กี้เคยพูดไว้

ผมถามมึงนิดนึงว่า โอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ อะ
ตามความรู้สึกว่ามันจะกลายเป็น

ไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ เพราะว่าลีด

อ่า คือต้องยิงแบบโอ้โหยิงแบบเจ็ดแปดลูก

ทีมอื่นมีแต้มก็จบละ ใช่ หม อืม
โอกาสยากของลีส โอกาส

รอดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละมาลุ้นสามเปอร์เซ็นต์นั้น
คือแพ้ ทั้งสองทีมต้องแพ้ทั้งคู่

เวอร์ตัน เนี่ยไพ่มันมาสวยหมดเลยเนี่ย

เลยนะหกถ้วย กลับไปเจอเพื่อนเก่าของแท้

ตั้งแต่ตั้งแต่แมทที่แล้วดูหน้าหน้านักเตะ

ก่อนด้วยนะ สงสารอะก็ถือว่า ใช่ใช่

ผมจะไปชอบเดินไปช้อปปิ้งแถวซอยรางน้ำอีก

นัดสุดท้ายของศึกพรีเมียร์ลีก

อันอื่นเราไม่ต้องลุ้นแล้วใช่ไหม เราอะไรอะอยาก

แล้วได้ไหม ได้ไหมหน้าเขาจ่อยเลย อย่าถามอย่า

เขาเขากำหนดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันได้แค่ สี่ทีม โอเคงั้นเราก็

เนี่ยเราอาจจะงั้นเชียร์ให้มันได้แชมป์สักครั้งก็ยังดี

วังน้ำบ่อหน้าชัดเลยนะ

แชมป์แน่นอน อืมรู้เหรอคิดว่าแชมป์
ผมว่าที่เหลือหยุดไม่ได้แล้ว อ่า เขาแบบ

ไปถึงตรงนั้นแล้วไม่น่าจะมีอะไรมีปัญหา

บอลบางทีมันอั้นอะมันยิงไม่ได้อะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ไม่แล้ว ฮาลันเห็นอย่างนี้เนี่ย

เขายังเคยยิง ข้ามคานยิงชนเสา

กองหน้าอันดับหนึ่งยิงไม่ผ่านโกงมือสามได้ยังไง

กูทั้งฤดูกาลเลย เป็นไงล่ะ ก็ถือว่าเชียร์บอลกันให้สนุก

หลังจากเนี้ย ทีมที่เหลือ ไม่หมาย

มันได้ยูโรป้าอยู่แล้วแต่ทีมใดจะได้อันดับห้าอันดับหกอันดับ
อันดับสามอันดับหนึ่งช่างมัน

ผลงานกันทั้งสองท่านหน่อยจ้ะ

หนังสือพิมพ์สยามกีฬาสตาร์ล็อกเกอร์ อ่า

มันเป็นเรื่องปกติของทุกวันนี้ไปแล้วครับ

มัน เดี๋ยวมันก็จะหายไปมันใกล้แล้ว ครับ ครับ อืมอืมอืม ครับ

ก็ขอยอดสักวันละหมื่นก็พอ อ่า
ผมกับพี่แจ๊กกี้ยังมีคอลัมน์อยู่นะฮะ อ่ายังมี

พิเศษต่างนะก็คิดง่ายในเมื่อมันมันใกล้จะ
พูดได้ว่ามันเกือบเกือบจะสูญพันธุ์แล้วเหมือนสัตว์สงวนเงี้ย
ซื้อมาเก็บเป็นคอลเลกชันไว้ จะมีคุณค่าในภายภาคหน้า อ่า
บางคนเขาจะจองไว้บางคนที่เขาเป็นแฟนประจำเขาจองไว้สองเล่มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรับมา
สองเล่ม สุดยอดเลยนะครับก็ยังไงติดตามงานเขียนของทั้งสองท่านด้วย ครับ ครับ
ครับ อะ เราว่างไหม คุณคุณ
คุณขายบ้างผมขายทุกอาทิตย์แล้วหงุดหงิด บอลไม่ค่อยเป็นใจช่วงนี้ไม่อยากก็อยากพูด
แหมก็ปิดฤดูกาลแล้วคุณไม่เหลือให้ลุ้นอะไรไงอุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษโทษโทษ

เขาเตรียมทัวร์ลงเขาเตรียมแบบรถแห่ใช่ไหม โอ้ยแมน
เด็กผีก็ทำใจไว้แล้ว เออแล้วก็พี่ล็อกมาแล้วกัน เออ เออ เขาเขาไม่
เขาไม่เกินคาด ไม่ได้หวังมากอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่เกินคาด
ก็ตามแพลนเนอะคาราบาวก็ถือว่าเป็นกำไร
ได้เข้าชิงก็โอเคแล้วได้เข้าชิงก็ดูแล้วแบบ รอดยาก
ไม่จะเอาชนะเหอะชนะเถอะ หมั่นไส้มัน ทำไมอะ

ได้เข้าชิงยังดีกว่าได้เป็นผู้รับชมใช่ไหม

ยังไงก็ ยังไงก็นะครับ
ฝากรายการจับยามสามแต้ม ของเราทุกวันศุกร์นะครับครับ

ครับร่ำลาไปก่อน ร่ำลาไปก่อน

สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่จอม
ขอบคุณพี่แจ็คกี้ขอบคุณพี่ตาแล้วก็สวัสดี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ จับยามสามแต้ม ตรวจดวง